วงการส่งครับคือเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติม
หน้าอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ

ใครที่ติดตามเรื่องของพระในช่วงเวลาที่ผ่านมา
แล้วก็มีความรู้สึกตรงกันว่า
ถึงเวลาหรือยังที่จะต้องแก้ปัญหาในวงการสงฆ์ในหลายเรื่อง
ฉะนั้นข่าววันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่จะนำไปสู่จุดนั้นได้หรือไม่
นี่คนเขาก็คาดหวังกันเยอะนะครับ

แต่ละฉบับเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
นี่แก้พรบสงฆ์หรือมหาเถระสมาคม
ถวายพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้ง
บางฉบับก็ใกล้เคียงกัน
สะพัดสนชรุยสามวาระรวด

เสนอให้ยกเลิกโดยตำแหน่ง

หัวข่าวหนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญ
ขอดูที่มาที่ไปของเรื่องนี้หน่อยก็
ว่า มีเว็บไซต์ของกฤษฎีกาเขาออกมาเผยแพร่ เผยแพร่เพื่อให้คนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ได้แสดงความคิดความเห็นแล้วก็แสดงประชามติอันนี้ก็เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ที่มาก็คือว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานี่แหละครับ
รับหลักการให้มีการจัดทำร่างกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมพรบคณะสงฆ์
เมื่อแก้ไขเพิ่มเติมแล้วเนี่ยตามรัฐมนูลฉบับมาตราที่เจ็ดสิบเจ็ด
ก็ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็น เมื่อจะเปิดรับฟังความคิดเห็นก็ต้องเผยแพร่ให้ประชาชนทราบ
เนื้อหาที่เผยแพร่เนี่ยเอาอย่างนี้ครับ สภาพปัญหาของเดิมเนี่ย
มติคอรมอเขาบอกว่า มหาเถรสมาคม ตามพรบคณะสงฆ์เดิมเนี่ยประกอบด้วย
สมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานกรรมการ แล้วมีสมเด็จพระราชาคณะทุกรูปเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
และพระราชาคณะอีกไม่เกินสิบสองรูป ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชทรงแต่งตั้งเป็นกรรมการมีวาระสองปี
แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ปรากฏว่าสมเด็จพระราชาคณะซึ่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
มักจะเป็นผู้เจริญพรรษายุการ พรรษายุการก็แปลว่าชราภาพ แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
แล้วก็ทำให้ไม่อาจเข้าร่วมประชุมได้สม่ำเสมอ
บางครั้งต้องลาการประชุมติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน
เหตุอย่างเดียวกันอาจจะเกิดได้แม้กับกรรมการอื่น

กรรมการบางรูปในขณะนี้ต้องคดีอาญา
หรือมีข้อกล่าวหาจนต้องพ้นจากตำแหน่ง
จึงไม่ตั้งอยู่ในที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชน
ทั้งที่องค์กรนี้จะต้องเป็นองค์กรหลักในการปกครองคณะสงฆ์
และก่อให้เกินปฏิรูปเกิดปฏิรูปหรือการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่าง

จึงสมควรปรับปรุงแก้ไขที่มาและองค์ประกอบ
ของมหาเถระสมาคมเสียใหม่
เพื่อให้ได้พระภิกษุมีพรรษาอันสมควร
มีจริยวัตรที่เหมาะสมแก่การปกครองคณะสงฆ์
เป็นกรรมการและผู้ปกครองสงฆ์ในลำดับชั้นในลำดับชั้น

ให้ยกเลิกกรรมการมหาเถระสมาคมโดยตำแหน่ง
ยกเลิกกรรมการมหาเถระสมาคมโดยตำแหน่ง
แล้วยังให้คงมีกรรมการอื่นนอกจากประธานกรรมการในจำนวนเท่าเดิม

แต่ถวายพระมหากษัตริย์ให้ทรงแต่งตั้ง
จากพระภิกษุผู้มีพรรษาอันสมควร
และก็มีจริยวัตรที่เหมาะสมแก่การปกครองคณะสงฆ์
และมีพระบรมราชองค์การให้กรรมการดังกล่าว

แล้วให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชองค์การ

ยังใช้กับการแต่งตั้งและถอดยศเจ้าคณะใหญ่และเจ้าคณะภาคได้ด้วย
กฤษฎีกาเขาจึงขอเชิญให้พระภิกษุและบุคคลทั่วไป
แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักการตามประเด็นดังกล่าวทางเว็บไซต์
ฉะนั้นสรุปสาระก็คือว่า
จะแก้พรบสงฆ์ในหมวดสองของมหาเถระสมาคม
ไม่เกี่ยวกับหมวดหนึ่งที่ว่าด้วยสมเด็จพระสังฆราชนั้นไม่เกี่ยว
แก้แล้วเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชก็ยังทรงเป็นประธานมหาเถรสมาคมคงเดิม
แต่ว่า กรรมการมหาเทรสมาคมที่เป็นโดยตำแหน่งเนี่ย ยกเลิกหมด
คำว่าโดยตำแหน่งคืออะไรล่ะครับ
คือสมเด็จพระราชาคณะที่เป็นสมเด็จเนี่ย
ไม่ว่าจะฝ่ายธรรมยุทธ์และฝ่ายมหานิกายฝ่ายละสี่รูป
ที่เป็นกรรมการมหาเถระสมาคมโดยตำแหน่ง
ฉะนั้น เมื่อแก้พรบนี้แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นโดยตำแหน่งแล้วนะครับ
จะกลับเข้าไปเป็นหรือไม่ได้เป็นก็ขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจ
ส่วนการแต่งตั้งหรือการให้พ้นจากตำแหน่งมหาเถระสมาคมนั้น
ก็ให้เป็นพระราชอำนาจ
สุดแต่จะมีพระบรมราชวินิจฉัยและโปรดเกล้า
แต่งตั้งพระภิกษุรูปใดผู้มีพรรษาอันสมควร
และมีจริยวัตรที่เหมาะสมแก่การปกครองคณะสงฆ์
อย่าลืมนะครับถ้าดูตามนี้เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาคก็เหมือนกัน
การแต่งตั้งถอดถอนสุดแต่พระราชดำริหรือจะเห็นสมควร
นี่แหละครับคือเนื้อหาหลักที่จะแก้พรบสงฆ์
ฉะนั้นเรื่องนี้จะนำไปสู่อะไร

คณะกรรมการเนี่ยกฤษฎิกาเขาจะได้รวบรวมส่งรัฐบาล
ภาพที่วันนี้ก็มีการเผยแพร่กันมาแต่เมื่อวาน
ว่า วันนี้ จะมีพระบางรูปจะกี่รูปก็แล้วแต่
อาจจะมาชุมนุมแสดงการคัดค้านไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้

เว็บไซต์ของพระรูปหนึ่งชื่อพระสุวิทย์
วรวุฒิกุลพงศ์เนี่ย
ท่านได้เผยแพร่ภาพจากพุทธมนตร
ว่ามีนายทหารมีทหารไปเตรียมพร้อม
เพราะว่ามีข่าวว่าจะมีการนัดมาชุมนุม
พรบสงฆ์ฉบับนี้วันนี้ก็เลยได้เห็นภาพนี้

จะยกเลิกการเป็นโดยตำแหน่ง
แล้วก็เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาค
ก็เป็นพระราชอำนาจในการแต่งตั้ง
ทั้งหมดนี้ประชาชนคาดหวังอะไรล่ะครับ
คาดหวังว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ประชาชนอยากเห็นการจัดระเบียบวงการสงฆ์

แต่ว่าปัญหาก็คือว่า
การปกครองสงฆ์ที่ผ่านมาไม่เข้มแข็ง
เพราะกรรมการมหาเถระสมาคม

โดยเฉพาะชั้นสมเด็จอายุมาก
ท่านก็มีเมตตาสูง
พระไปทำอะไรที่ผิดวินัย
คนทั้งบ้านทั้งเมืองก็เห็น

สื่อก็เอามาเผยแพร่เยอะแยะไปหมด

ไม่เห็นและไม่ได้รู้จริง

ก็เลยกลายเป็นปัญหาว่า
ความศรัทธาที่ประชาชนมีต่อวงการพุทธศาสนา
ก็เริ่มมีความแคลงใจมาแทนที่
มากขึ้นทุกทีมากขึ้นทุกที
ประชาชนจึงคาดหวังว่า

ของมหาเถระสมาคมอย่างนี้
มีพระที่ไม่ต้องอาวุโสมาก

แต่มีความเหมาะสมในจริยวัตร
เข้าไปเป็นกรรมการบริหารสมาคม

การปกครองสงฆ์ที่เข้มแข็งกว่านี้

กับพระที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง

ทางคดีอาญาทางโลกนั้นเนี่ย
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาว่ากันไป
แต่ว่าในทางพระธรรมวินัยเนี่ย

ไปทำอะไรที่ไม่สมควรเนี่ย

เพราะไม่ใช่คดีอาญา
และทางโลกไม่อยากจะไปยุ่ง

จากนี้ไปเนี่ยอีกไม่นาน
เมื่อมีพรบฉบับนี้ออกมา
โครงสร้างของกรรมการมหาเทระสมาคมเปลี่ยน

ถ้าองค์กรที่ปกครองสงฆ์
อย่างกรรมการมหาเถระสมาคม

เรื่องการปฏิรูปพุทธศาสนา
ก็จะเป็นไปอย่างที่สังคมอยากเห็นครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก๊อฟ